ส่วนพืชผักอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนน่าจะไม่เคยเห็น
ที่มีชื่อว่ากระจับเขาควาย
เออเคยเห็นเคยได้ยินกันไหม

งั้นไปดูกันว่าใช่หรือเปล่า

เชื่อว่าคุณผู้ชมเองน่าจะเคยกิน
แต่คุณเคยเห็นไหมว่ามันมาจากไหน

มันลักษณะคล้ายกับจอกแหนหรือว่าผักตบชาวาเลย

แล้วเด็ดมาให้เห็นสดอย่างนี้เลย

มันอยู่ตามตมอะไรอย่างนี้ป่ะ

เป็นพืชเศรษฐกิจอีกอย่างหนึ่งที่สามารถ
มันเป็นพืชน้ำล้มลุกนะคะ
มันเป็นกอพืชลอยน้ำนะคะ
ซึ่งต้องบอกอย่างนี้นะคะว่ามันมีสรรพคุณนะ
อย่างแรกคือแก้ไข้ละลายเสมหะ

สรรพคุณทางยามีมากมายแต่ว่าไม่ใช่ทานสุ่มสี่
ก็ต้องทานให้ถูกต้องหรือว่าใครที่มีปัญหาสุขภาพ
ก็ต้องปรึกษาแพทย์ด้วยไม่ควรนำมาทานเองนะคะ
ขอบคุณเจ้าของคลิปติ๊กต๊อกนะที่เปิดโลกให้กับเรา
สมัยเด็กเคยทานคือจะเอาไปนึ่งหรือต้ม
แล้วเอามาทุบดิฉันเพิ่งทานไปเมื่ออาทิตย์ก่อนเองอะ
เหรอ เออนะใช่จริงเนี่ยเอามาทุบแล้วก็แกะแกะกินอร่อย

หายากหายากอร่อยด้วยคิดถึง